คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดในเมืองของเรานั้น
ต้องเจอกับความแปรปวนของสภาพอากาศอย่างหนักนะครับ
จากในเมืองของเราแล้วความแปรปวนของสภาพอากาศเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก
แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากส่งผลต่อประชาชนแล้วยังส่งผลต่อสัตว์อย่างกวางเรนเดียที่นอเวย์ครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพกวางเรนเดียกว่า สามร้อยยี่สิบสาม ตัวนะครับ

โดยทางการนอเวย์ออกมาระบุนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่มีสัตว์ตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์ครับมีพายุรุนแรงพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวทำให้มีประชากรกวางเรนเดียร์เนี่ยนะครับถูกฟ้าผ่าตายโดยในจำนวนนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยเจ็ดสิบตัวเป็นลูกของกวางเรนเดียร์นะครับโดยอีกห้าตัวถูกวางยาให้ตายเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บสาหัสจากเหตุฟ้าผ่าดังกล่าวครับ
กวางไปดูที่ วิถีชีวิตของประชาชนญี่ปุ่นณขณะนี้กันบ้างนะครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์หลังจากถูกพายุไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่า
มีรายงานนะครับว่ามีประชาชนอย่างน้อย สิบเอ็ด คนเสียชีวิต
ในจุดนี้ครับพบว่ามีเก้าศพภายในบ้านพักของคุณชาราครับ
มีบางส่วนของบ้านพักอาคารพังถล่มลงมาหลังจากถูกน้ำท่วมอย่างหนักนะครับ

ส่วนที่เมืองโอบิฮิโรจังหวัดฮอกไกโด
ความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้สะพานแห่งหนึ่งพังถล่มลงมา

ขณะนี้เจ้าหน้าที่จากกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่น
ให้ความช่วยเหลือและก็ค้นหาผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง
มาดูเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะครับ
ขณะนี้เองโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ
ออกมารายงานฉบับล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เพราะว่ามีประชากรโลกจำนวนกว่า สามร้อย ล้านคน
เอเชียแอฟริกาแล้วก็ลาตินอเมริกา
เผชิญกับอันตรายที่อาจจะส่งผลถึงชีวิตนะครับ
จากปัญหาที่มีต้นต่อมาจากมลภาวะทางน้ำ
แม่น้ำแล้วก็ทะเลสาบที่เพิ่มสูงขึ้น
และยังเป็นแหล่งต้นต่อของการแพร่ระบาดเชื้ออฮิวาตักกะโรค
รวมถึงไข้ไทฟอยและโรคภัยไข้เจ็บอื่นครับ
จากในโลกของเราไปดูนอกโลกกันบ้างนะครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
พุ่งผ่านโลกค่อนข้างใกล้จนหน้าขนลุกเลยทีเดียวนะครับ
โดยห่างจากโลกของเราเพียงแค่ ห้าหมื่น ไมล์หรือว่า แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น

มันเพิ่งตรวจพบก่อนที่จะผ่านโลกของเราเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น
หอดูดาวที่มีชื่อว่าโซเนียในบราซิลนะครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กความกว้างเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เมตร
แต่มันก็เพียงพอที่จะก่อให้เกิดความเสียหายได้
หากมันพุ่งผ่านชั้นบรรยากาศโลกของเรา
จากนอกโลกกลับมาในโลกของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เป็นภาพน้ำท่วมใหญ่ที่ประเทศอินเดียครับ
จนตอนนี้เองทางการประเทศอินเดีย
มีการอบพยพประชาชนกว่า สองแสน คนใน ห้า รัฐ
ประกอบไปด้วยรัฐพิหารอุตรประเทศ
มัธยประเทศราชสถานอุตราขัน

หลังเกิดฝนตกอย่างหนักในช่วงฤดูมรสุม
ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วก็แม่น้ำสาขาหลายสาย
เกิดการล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
โดยฝนตกอย่างหนักในช่วงฤดูมรสุมนี้

อย่างน้อยสามร้อยคนบ้านเรือนและไร่นา
เกษตรกรรมหลายพันแห่งจมอยู่ใต้น้ำ
ทำให้ประชาชนหลายล้านคนในห้ารัฐดังกล่าว
ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือผลกระทบจากความแปรปวนของสภาพอากาศ
ที่เกิดขึ้นหลายจุดหลายพื้นที่ทั่วทุกมุมโลก

เป็นภัยที่ใกล้กว่าที่เราคิดนะครับดังนั้นการเตรียมพร้อมรับมือ
รวมไปถึงความรู้ต่างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
เพื่อที่จะทำให้คุณรอดจากภัยทางธรรมชาติเหล่านี้
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ